ทะทรงสถิตกลางใจชน องค์ภูมิพลเทิดหล้า
ขอทรงพระเกษมเปรมปรีดา คู่ดินคู่ฟ้าคู่ไทยเทอญ
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า

ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ กับข้าวแม่พบกันทุกวันอาทิตย์นะคะห้าโมงเย็น
วันนี้มีแขกสำคัญอีกแล้ว โอ้วันนี้ เป็น ลูกสาวแขกวันนี้เป็นใครอะคะ ยัง ไม่รู้เลย
ใครอะ ไม่รู้จักนี่ตกลงมีลูกสาวอยู่ตรงไหนบ้างเนี่ยเอาจริงคือต้องบอกว่า
พี่ก็มีหลายคนนะ แต่คนนี้ลูกสาวจริง ๆดูสวยดูเป็นผู้หญิงเรียบร้อย อ่าฮะ อ่า
แต่จริงๆไม่ใช่ เดินสะดุดโน่นสะดุดนี่ ล้ม ก็โอ้กระจงกระจกแก้วก็แตกหมดแล้วถ้าอยู่ใกล้เขาเนี่ย โก๊ะเหรอโก๊ะปังเหรอโก๊ะ เขาเป็น
เล่นละครเก่งเล่นหนังเก่งรำสวย ใช่ลำสวยด้วย
รักเหรอกาลจีบรัก
วัสดีค่ะ มา หนูอยู่เงี้ยรักรักรัก รักพันปีอ่าพระพันปี นี่คุณ คุณย่าอันนั้นอันนั้นพระพันปีอันนี้

สวัสดีคุณค่ะ
รู้จักไหมเนี่ยเขามาสวัสดีเมื่อกี้รู้จัก เขาไหมเนี่ย รู้จักไหมเนี่ย

จ้าจ๋าที่ ชอบเล่นเป็นนางร้าย ไง ยังงงอยู่ งง
วันนี้หลานมาบ้าน อ่า ค่ะ จะทำอะไร
เนี่ย เออ ทำขนมหวานกัน

นมหวาน ข้าวต้ม ทำอะไรทำอะไร อะไรนมหวานอะไร

นะตี้ ใบพัดมันก็ไม่ติดกัน คุณย่า ค่ะแต่หนูกินข้าวต้มเฉยๆได้
นะคะ กินเฉยๆได้ไม่ต้องมัดก็ เออ
ไม่ต้องมัดก็ได้ เอามัดหรือไม่ มัดแม่ แก้แล้ว หรือทาน ได้ค่ะ เอาแก้แล้วอะ แก้จากมัดออกได้ ไม่เป็นไรอ่าแก้จาก แก้ จากมัดออกได้เดี๋ยว เออ
งั้นมันยุ่งยากเดี๋ยวต้องให้สองคนไปเตรียม ให้เขาไปเตรียมของดีกว่าให้เขาไป ทำ ของดีกว่า ใช่ เพราะว่าวันนี้จ้าจ๋ากับคุณแม่ก็ ตั้งใจจะทำอาหารให้คุณย่ากับพี่เอกพี่ทายทานเหมือนกันค่ะ เอาล่ะ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวคุณย่าไปเตรียมตัวก่อนนะครับ

เดี๋ยวเราต้องมาคุยกันนิดหนึ่ง ค่ะ

จริงๆเนี่ยเป็นลูกสาวพี่เอกแต่พี่ก็ เพิ่งเจอกับคุณแม่ อ่าฮะ
เวลาเล่นละครด้วยกันนะคะพี่ฮายพี่จ๋า ก็จะเรียกพี่เอกว่าป้าป๋า ค่ะ
เพิ่งสังเกตดูแม่กับจ้าจ๋าหน้าเหมือนกันเลยเนาะ

แล้วก็เอาเข้าจริง ๆ แล้วเนี่ย
จ้าจ๋าก็ไม่ได้เปรียบแม่เลยนะ

ความสวยอะไม่ ได้เปรียบ แม่เลยนะ แม่ จ๋า เออ

แต่พี่เอกว่านะถ้ามองตามความจริงๆนะ อ่า

ไม่เรียบ ร้อย โอ้ แน่นอนค่ะแน่นอน
แม่ดูแล้วเรียบร้อยเป็นกุลสตรีพูดจาเพราะพูดเบา
อันนี้แหวกแหกปากได้ยินถึงเจ็ดคลองเจ็ดตลาด

ปลาแดก เนาะใช่ค่ะก็คือเวลาอยู่บ้านเนี่ย

อย่างเจ้าจ๋าเนี่ยด้วยความที่เป็นพี่คนโตใช่ไหมคะ
ค่ะ อ่าฮะ ในความรู้สึกก็เห็นแม่เรียบร้อยขนาดเนี้ยค่ะ

อ๋อเหรอ มี ลูกสองคนลูกสาวทั้งสองคน เลย ค่ะ ค่ะ
แม่รู้ไหมว่าจ้าจ๋านี่เป็นคนที่เก่งและแกร่งมาก

อันนี้ผมพูดพูดตรงๆเลยผมเคยพูดกับเขา
บอกถ้าพี่เป็นเป็นพ่อจ๋าหรือเป็นแม่จ๋าเนี่ย

คือถ้าจะพลาดท่าคือยอมเองอะ
คือคนอย่างเขาอะเขารู้ทันคนหมดอะ
คือไม่ ไม่โดนใครหลอกอะเอางี้ดีกว่าเข้าใจว่า

มีแต่คนจะมาให้เราหลอกไหม

นิทกันขนาดไหนเนี่ย อืมก็

กลับมาก็จะเล่าทุกอย่างที่เจอที่โรงเรียนให้ คุณแม่ ฟัง อืมอืมอืมอืม
ตั้งแต่เด็กจนโตทุกวันนี้ก็ยังเป็นค่ะ
เวลาเจอเรื่องอะไรในกอง ถ่าย ไปถ่ายละคร อ่า ฮะ
แต่มีเรื่องหนึ่งไม่เคยเล่าให้แม่ฟังเลยค่ะ คือ
เรื่องที่กินปลาร้าเนี่ยค่ะ

พี่ฮายเนี่ยแหละคือไม่รู้จัก หนู ไม่รู้จักเด็กๆอะค่ะ เป็นคนจีนด้วยค่ะ เอาทำไมอะหนู ไม่ทานปลาร้าที่บ้านไม่ทานเลย ใช่ ใช่เออคนจีนด้วยป่ะลูก คนจีนด้วย
แล้วก็ ไม่ก็ไม่มีใครทาน
เนี่ยค่ะ ก็อาภาพรพาคิน พอดี

แล้วจ๊ะจ๋าทานตั้งแต่วันนั้นจ๊ะจ๋าบอกพี่ไฮขา

แล้วทุกวันเนี้ยเวลาแบบไปกองแล้วมีปลาร้าบองอะค่ะ

อุ้ยแบบอยากกินมากคือ ไม่รู้จักว่า ปลาร้ามัน ยังไง นั่น อาการหนักเลยไปไกลแล้ว
พี่ฮายตำส้มตำนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ตำส้มตำแล้วใส่ปลาร้าแล้วแบบ แซ่บอร่อย ตอน เป็น ตอนๆนะ
เลยแล้วก็ใส่พริกเป็นกำๆเลยอะมันอร่อย มากค่ะ เนี่ยแหละ เพิ่งมาบอกค่ะ เล่าทุกเรื่องค่ะ ใช่แล้วหนูทานเผ็ดได้ด้วยอะ เออนี่เล่าเล่านี่ เนี่ย มาบอกเพิ่งมาบอกแม่ เล่าทุกเรื่องแล้ว ตอนไปถ่าย ละครอะอืม อร่อย ค่ะ
ให้แม่ฟังไหมว่ารู้จักกับพี่เอกอะไรเงี้ย อ๋อมาบอกนะ ใช้ได้ใช้ได้ ใช้ได้ ใช้ได้ บอกค่ะ บอกบอกอยู่นะ คะบอกค่ะ บอกค่ะ หนู ถ่ายละครกับพี่เอกเรื่องอะไรคะแม่
เดี๋ยว บอกว่ามีลูกสาวสองคนสบาย

ผู้หญิงผู้หญิงหมดเลยเพราะว่ามีแต่ผู้หญิงอยู่กันนะ ค่ะ
ตอนนี้พ่อเป็นผู้หญิงยังอะคะ ยังเนาะ ยังยัง ยัง ยังค่ะ ได้ค่ะ

ก็จะมีคุณยาย มีคุณแม่

ใช่ค่ะ เจ๊หนาก็ เลย เออ มีน้องหมาอีกตัวนะ

หมาก็หมาตัวเมียอีก ใช่ค่ะเป็นเป็น ผู้หญิง ผู้ชายเข้าบ้านไม่ต้อนรับค่ะ อุ้ยต้อนรับเลยค่ะ

Come on baby เลยค่ะ จ้าจ๋าดูแลแม่ยังไงแม่ดูแลจ้าจ๋ายังไง ก็

ก็เป็นเรื่องกว้างๆค่ะ

อย่างเช่นเรื่องของการดูแลค่าใช้จ่าย

มีแบบวันเกิดวันวันพิเศษ
เนี่ย ค่ะจ้าจ๋าก็จะเป็น คนที่เป็นตัวตั้งตัวตี อืมอืมอืม

เป็นแกน นำ เป็นแกนนำ ใช แกน่ นำเออต้องใช้คำว่า

แต่ว่าคุณแม่เนี่ยจะเป็นแผนก support อื

เมนูเด็ดอะแม่ เมนูเด็ด

หน้าอย่างนี้ทาน้ำคิน้ำพริกเหรอเนี่ย โอ้ยคุณเอก

ชอบ มากค่ะใช่ค่ะ ไม่แตกต่างกัน ชอบน้ำพริก กะปิ แตก ต่าง

คุณยายเป็นคนทำนะคะ ค่ะ อ๋อ

เห็นว่าข้ามรุ่น มาลงที่ ค่ะ

น้องสาวก็ ทำเก่งด้วย ค่ะ น้องจุ๊บแจงเก่งค่ะ ต้อง

ก็จะมีคุณแม่เนี่ยดูแลคุณยาย
ซึ่งเมื่อก่อนคุณแม่ทำงานออฟฟิศใช่ไหมคะ

ทีนี้พอหลังๆคุณยายก็อายุมากแล้ว

เป็นคนที่ทำอาหารอาหารอร่อยมากค่ะ พี่ฮายอืม
คือแบบ ขาหมูนะแม่เนอะ
ขนมจีนน้ำยาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ

แต่ทีเนี้ยพอเป็นรุ่นแม่เนี่ย
แม่ก็จะได้ได้ได้ยีนเด่น

แต่คนที่ได้มือฝีมือคุณยายเต็ม

ทีนี้คนที่ทำอาหารเก่งในบ้านเนี่ยจะมี
คุณยายกับน้องจุ๊บแจงส่วนเจ้าจ๋ากับแม่เนี่ย
ก็จะเป็นประเภทเดียวกันที่แบบว่า เน้น ลุย คุณแม่ลุยทุก อย่าง ลุยๆข้างนอกข้างนอก งาน งานลุย แต่ เดี๋ยวเห็นบอกว่าจ๊ะจ๋า
ชอบทานน้ำพริกน้ำพริกกะปิเนี่ยมาก แต่ว่า แม่ยังไม่เคยทำให้จ้าจ๋าทาน คือยังไม่เคยทานฝีมือแม่โดยเฉพาะ เมนู นี้ ชอบ มาก ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ

แปลก นะ เพราะว่า เขาไม่ค่อยได้ได้ทำกับข้าวกันไง

พอแม่เข้าเข้าครัวเนี่ย อ่าฮะ
คือเจ้าสาวก็จะไม่ได้มีโอกาสทาน อ่า
คุณแม่เคยทำนะคะก็ทำอยู่เรื่อยๆอะค่ะ

แม่ก็เออวันนี้คนอื่นชิงทำไปก่อนละ อ๋อ

จ้าจ๋าก็งงว่าเอ๊ะเมนูหนึ่งมันเป็นเมนูง่ายๆ
เป็นเมนูที่สาชอบ ทำไมไม่ เคยได้ท ก็ต้อง เดี๋ยว

อันนี้จุ๊บแจงสอนแม่มาอีกทีหนึ่ง

อยากจะดูว่า สูตรของคุณแม่เป็นยังไงเมนู สอง

ไม่เคยทานเลยทั้งสองเมนูว่าจะเป็นยังไง

ผลิตภัณฑ์ Baby My Healthy Plus

คุณผู้ชมค่ะอยากให้คุณผู้ชมดูมากเลยค่ะ
แม่หนูไม่เคยตำพริกขนาดนี้มาก่อน

แต่แม่หนูเนี่ยเคยทำครกแตกมาแล้วนะ
ใช่

ลูกจ๋าชอบมากนะคะ แล้วก็ตอนสมัยตัวเล็กๆอะค่ะ
เคยเคยทานข้าวถึงเจ็ดถ้วยเล็ก ๆ นะคะ